จากเรื่องลึกลับนิดรอผลอยู่ว่ามันเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์หรือเปล่า
มาเรื่องหลอนเลยละกันนะคะคือที่จังหวัดกาญจนบุรี
ตอนนี้ทีมข่าวของเรานะคะช่องไทยรัฐทีวีเนี่ย
ก็มีการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการตามขุดทองโกโบริ
บางคนก็ผ่านไปยี่สิบปีแล้วยังขุดอยู่นี่เนี่ยนะคะได้รับการเปิดเผยค่ะ
จากหนึ่งในทีมขุดใช้คำนี้เลยนะหนึ่งในทีมขุด
บอกว่าถูกผีทหารญี่ปุ่นสองตัวมารุมบีบคอ
หวังจะเอาชีวิตถึงขนาดนั้นเลยแต่ว่าเขาบอกว่าเขาท่องคาถาสู้ผี
ผีมันหนีไปแล้วถามว่าเขากลัวไหมขุดต่อไหม
เขาบอกขุดต่อสิไม่กลัวหรอก หลังจากที่เจ้าหน้าที่นะคะ
เพราะว่าจุดนี้มันมีการตั้งแคมป์หวังจะขุดทอง
บอกว่าทองนี้มันหลงเหลืออยู่จากกองทัพญี่ปุ่น
ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ชื่อย่อของโครงการเขาเนี่ยนะคะ
ชื่อว่าทองโกบุริ แต่ว่าที่ตำรวจจะต้องเข้าไปจัดการ
เพราะมันเป็นพื้นที่ราชพัสดุค่ะมันเป็นพื้นที่ของทางราชการ
คุณจะไปขุดขุดขุดขุดแบบนี้มันไม่ได้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปพบกับหนึ่งในทีมขุดค่ะ
เขาบอกว่าเขาช่วยกันขุดนะโดยเฉพาะเขาช่วยในอึ่งในอึ่งเนี่ยเป็นลักษณะของหัวหน้าเขานะ
ช่วยในอึ่งขุดมาด้วยมือเปล่า ยี่สิบ ปีแล้ว
ตัวเขาเองชื่อว่าบุญส่งมะนาวทองอายุหกสิบปีแล้วก็เล่าให้กับทีมข่าวเราฟังบอกว่าหลังเกิดเหตุถูกตำรวจจับได้ว่านายอึ่ง
เอารถแบ็คโฮมาขุดทำเป็นโพรงเลยดินเมื่อสักครู่เนี่ยคุณผู้ชมเห็นเป็นถ้ำเลยนะ
เป็นโพรงมหาสมบัติในอึ่งหนีไปไหนก็ไม่รู้เขาอยู่ในพื้นที่เขาก็เลยโดนจับคนเดียวเนี่ยนะคะ
นอกจากจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องของคดีที่เกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว
เขาเล่าเรื่องหลอนให้ทีมข่าวเราฟังด้วย เขาบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งนะคุณนักข่าว
ผมเนี่ยนอนหลับอยู่บนแพร่หน้าหลุมที่ตัวเองขุดหาสมบัติยี่สิบปีนั่นแหละ
ฝันไปบอกว่ามีทหารญี่ปุ่นสองตนผีทหารญี่ปุ่นสองตน
ลอยเข้ามาหาตัวเองเลยลอยเข้ามาแล้วมีเฉพาะท่อนบนนะท่อนล่างไม่มีนะ
แล้วท่อนบนมันมีไงมือมันก็มียื่นมาเลยรุมบีบคอผม
ลักษณะเหมือนจะเอาชีวิตเลยผมตอนนั้นตั้งสติได้เลย
ท่องคาถาสู้ผีนะครับก่อนที่ผีทั้งสองตนเนี่ย
จะลอยหายไป คาดว่าช่วงนั้นวิญญาณที่เฝ้าสมบัติ
ที่ทำแบบนี้มาบีบคอเขาแบบนี้น่าจะไม่รู้ถึงเจตนาจริง
ก็เลยจะมาเอาชีวิตเนี่ยนะคะลักษณะก็คือห่วงสมบัตินั่นแหละ
เอาฟังเสียงคุณลุงบุญส่งหน่อยค่ะ
ก่อนนี้มีแพร่นะแพร่ไม้ไผ่รุ่น แพร่เท้งยังไม่มีนะครับ
เป็นแพร่ไม้ไผ่ ผมก็ไม่ได้หลับนะผมนั่งพิงอะ
พิงข้างแพร่อยู่เขามาเลยอะประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ย
มาเลยสองคน ครับผมหน้าตาเล่เหมือนโดนระเบิดมา
มาได้ครึ่งตัว มามุ่งมาบีบคอผมเลยผมก็สู้อะเอา
ผมก็สิทธิ์มีอาจารย์เหมือนกันนะผมก็มีครูบาอาจารย์นะว่าง่าย
เขาจะเอาผมให้ตายไงเหมือนผมไปล้วงรู้อะไรเขาแบบง่าย
สิทธิ์มีอาจารย์เหมือนกันนะสู้นะสู้ได้นะมีของนะ
ถามว่าคุณลุงบุญส่งจะยังขุดต่อไหมบอกขุดต่อรถแบ็คโฮก็ไม่อยู่แล้ว
แต่มีมือไงเดี๋ยวขุดต่อเนี่ยนะคะถามว่าทำไมต้องขุดต่อ
เพราะทำทำตามวัตถุประสงค์ของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่มาเข้าฝันตัวเอง
ว่าตัวเองนิมิตถึงว่าให้ขุดหาสมบัติต่อไปค่ะ